คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งในแอปหาคู่แอปหนึ่ง
ตั้งแต่เดือนธันวาคมเจอกันเสร็จปุ๊บก็มีมานัดเจอกัน
แล้วสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ไปอยู่กับผู้ชายในห้องของผู้ชายตกลงเป็นแฟนกันคบกัน
อยู่ไปอยู่มาเพิ่งมารู้ว่าผู้ชายเป็นคนอารมณ์ร้อนหาเรื่องทำร้ายร่างกาย
หนักสุดจมูกหักนิ้วหักโดนผู้ชายซ้อมแบบสะบักสะบอม

ไม่ไหวครับสุดท้ายไปร้องปวีนาให้ช่วยหน่อย
ไปดูภาพสภาพของผู้หญิงคนนี้หน่อยเขาบอกว่าไม่ไหวจริง
มาคบกันมาอยู่กันทำไมต้องมาทำร้ายกันหนักขนาดนี้

เดินทางไปพบกับคุณปวีนาหงษกุลนะครับประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุล
เพื่อเด็กและสตรีที่ปฐุมนะฮะไปเจอเมื่อวานบอกช่วยหน่อยเถอะ
เร่งรัดคดีความให้หน่อยแล้วก็ประสานตำรวจให้คุ้มครองดูแลเธอหน่อย
เพราะถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายใช้คำว่าเป็นประจำ
ในการคบกันมาสองเดือนจนอาการสาหัสเลยนะครับ
ล่าสุดในสาหัสเลยเพิ่งดีขึ้นนะฮะ
เธอบอกว่ารู้จักกับแฟนเนี่ยแฟนอายุยี่สิบห้าเธออายุยี่สิบหก
รู้จักกันทางแอปพลิเคชันหาคู่แอปหนึ่งตั้งแต่เดือนธันวาคม

ฝ่ายชายแวะมาหาที่ห้องตอนดึกยามวิการ
อ้างว่าง่วงขอนอนด้วยหน่อย
ด้วยความที่คุยกันในแอปก็รู้จักกันมาสักพักหนึ่ง

จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยไล่ฝ่ายชายกลับไปเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอด
เพิ่งคุยกันแป๊บเดียวนะฮะแล้วผู้ชายก็กลับ
แต่หลังจากนั้นเธอไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพราะกลัวว่า
ฝ่ายชายจะมาทำอะไรเธอหรือเปล่าไปลงบันทึกประจำวันเสร็จ
นะสุดท้ายผู้ชายไม่ได้ทำอะไรนะฮะแต่เธอเนี่ยตัดสินใจ
หลังจากนั้นก็คือไปคบหากับผู้ชายเป็นแฟนกันแล้วย้ายไปอยู่กับห้องผู้ชายเนี่ย
ที่บางบอนกรุงเทพจนกระทั่งนะฮะคือไอ้บันทึกประจำวันที่เธอลงเอาไว้เนี่ย
ตำรวจส่งไปให้ฝ่ายผู้ชายครับ ฝ่ายผู้ชายได้รับใบบันทึกประจำวันแล้ว
ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่โกรธมากว่าทำไมต้องไปแจ้งความกับตำรวจด้วย
ค่ะไปอยู่เสร็จปุ๊บผู้ชายได้ใบนั้นเสร็จปุ๊บผู้ชายทำร้ายเธอเลย
เออทำร้ายเธอหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยมาช่วงสองเดือนที่คบกันอยู่เนี่ยนะ
โดนทำร้ายไปสามถึงสี่ครั้ง ครั้งที่หนักที่สุดคือคุณผู้ชมดูแผลนะฮะ
ดูสภาพร่างกายเธออันนี้คือสิบสองมกราคมเธอถูกทำร้าย
จมูกหักนิ้วหักและตามร่างกายฟกช้ำเต็มไปหมด นี่ฮะ
จมูกหักเลยนอนอยู่โรงพยาบาลสี่วันครับเนี่ยห้อเลือดเต็มไปหมดเลย
พอออกมาถามว่าเลิกไหมยังนะครับค่ะยังไม่เลิกนะฮะ
เธอตัดสินใจกลับไปอยู่ด้วยกันอีกเพราะคิดว่าแฟนน่าจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้
โอ้โหแต่โดนหนักเหมือนกันนะแต่คิดว่าแฟนจะกลับตัวกลับใจได้
ไม่ครับสุดท้ายวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาแฟนรื้อฟื้นความหลังเรื่องเก่า
ที่เธอไปแจ้งความตำรวจเอาไว้ ก็เลยโดนกระทำรุนแรงอีก
ลงมือทำร้ายร่างกายอีกครั้งนี้ก็สะบักสบอมอีกครับ
สุดท้ายไม่ไหวแล้วไม่ให้โอกาสแล้วหนีไปอยู่กับเพื่อน
แล้วก็ตัดสินใจมาร้องให้คุณปวีนาช่วย นะฮะหลังรับเรื่องป
คุณปวีนาเองก็ประสานตำรวจสนบางขุนเทียนครับ

ไปตรวจร่างกายก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาหลักฐานไป
เอาผิดกับแฟนหนุ่มคนนั้นต่อไป นะครับโอ้โห โอ้โห
ช่วงนี้คุณปวีนางานเยอะนะ เห็นว่า